คู่สามีภรรยาคู่นี้เขารักกัน

แต่สามีเอามีดปักที่เข่าปักที่ขาภรรยา

แล้วเดี๋ยวดูภาพนะตอนที่ปฐมพยาบาลดูเดี๋ยว

จะเห็นเลยว่าน่ะอ้อมกอดนั้นน่ะ
ภรรยาอยู่ในอ้อมกอดสามี
อยู่ในอ้อมกอดของกันและกันแบบนี้ค่ะ
คอยปลอบใจกันแบบนี้นะฮะ

ภรรยาไม่เอาเรื่องสามีด้วยใช่ไหม

เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมโดนมีดปักขนาดนี้

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในซอยวัดบุญสัมพันธ์
ที่หนองปลือบังละมุงชนบุรีนะคะ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาก็คิดว่า

เหมือนกับที่มันเคยเป็นข่าวแหละ

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยรีบไปตรวจสอบเลย
ไปถึงเนี่ยเจอตัวของภรรยา

นอนอยู่บนที่นอนแล้วสภาพคุณผู้ชมโอ้
ดิฉันบรรยายก็หวาดเสียวค่ะเห็นขาตรงนี้ไหมคะ
ขานี้โดนแทงด้วยมีดแล้วมีดน่ะหักคาอยู่ที่ต้นขาด้านซ้ายเลยอะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปปฐมพยาบาลเนี่ยนะคะฝั่งสามีคือนายนรงจันรัศมีอายุยี่สิบเก้าปีเนี่ย
เขาบอกเลยนะบอกกับเจ้าหน้าที่ผมเองผมเป็นคนทำเองผมเป็นคนแทงเมียผมจริง
แต่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเดี๋ยวฟังนะฟังที่สามีเขาบอกค่ะ
นี่แหละเขาก็รับไงว่าเขาเป็นคนแทงเองเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยนะ
ผมกับเมียผมเนี่ยก็นั่งดื่มอยู่ด้วยกันแหละพอดื่มเหล้าเข้าปาก

เริ่มทะเลาะเริ่มมีปากเสียงกันพ่อผมคิดว่าเมียผมจะปันใจไม่ให้คนอื่นนอกใจ
แล้วก็เลยโทรศัพท์ไปบอกตำรวจให้ตำรวจมาช่วยเหลือค่ะ
ใจอะพี่คือพี่มันคืออะไร
คือผมไม่เข้าใจ มันก็ตอนแรกมันก็นั่งคุยกันอยู่ดีๆแหละ เอาพักเดียวอะไรวะ เราเราชู้สาว แล้วเรา
อะไรแทงครับมีด ฮะมีดครับ ดื่มเหล้าไปไหม ดื่มครับ

แต่คือมันชอบยั่วประสาทผมพี่เข้าใจนะ

โอ้แล้วเนี่ยอย่างที่คุณสืบสกุลบอกอะว่า
เห็นว่าได้ข่าวว่าเขาไม่เอาเรื่องกันใช่ไหม